สถานการณ์แบบนี้เหมือนกันค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะ

คนได้รับบาดเจ็บก็อุ่นใจถ้ากู้ภัยมา
แต่ปรากฏกู้ภัยมาหนึ่งกู้ภัยมาสองมาตีกันเอง

เยี่ยมมากครับ
เจอแน่
เยี่ยมมากครับ

ยังคนป่วยกัน
มอไซค์มึงเจอกูอะมาดิ

เป็น

เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากครับ
พี่ใจ
เย็น

ดไงแล้วนะคะอันนี้คือเหตุการณ์

ตอนสี่ทุ่มรถแท็กซี่เนี่ย

เนี่ยค่ะ

ก็อีกฝ่ายหนึ่งไปต่อยก่อน ครับ

ที่สาธารณะ

วยงามนะครับ ก็

ก็ต้องไปสอนอนะคะสอนอทองหล่อค่ะ

นิธิมาจอดข้างหลัง

ที่นี้อยู่ค่ะ

ลงเองไม่เป็นเหรอเขาก็บอกเอาลง

ยึกยักแล้วก็

พวกผมออกจากยุบจุด

ที่ก็ยังไม่เห็น

เซ็นยินยอมยังไม่ เซ็นรับ
ว่า ยุบใช่ครับ

มันก็จะพอจับทางได้ว่ามีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
อย่างคุณจีรวัตรบันเจิดวัฒนกุลหัวหน้าจุดอาสาสมัคร
มูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยก็ยอมรับนะคะ
มันเคยมีการกระทบกระทั่งกันระหว่างอาสาสมัคร
กับพนักงานของมูลนิธิมีอยู่บ่อย
เพราะว่ามันมีการเขาบอกว่ามีลักษณะเหมือนแบบมีการแบ่งแยกชนชั้นกัน
ระหว่างพนักงานอาสากับพนักงานมูลนิธิ
เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อง
คุณจิลวัตรบอกก็คงจะหยุดทำงานไปก่อน
อนาคตถ้าพร้อมจะแยกตัวแล้วมาตั้งมูลนิธิทำเองค่ะ
ซึ่งในโซเชียลเนี่ยนะคะประเด็นที่กู้ภัยตีกันเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตนะคะ
มันเป็น มาจากการที่แย่งเคสคนเจ็บหรือเปล่า ครับ
เพราะว่าตามข้อมูลที่ทีมข่าวไปทราบมา
ก็คือว่าการนำคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลเอกชน
กรณีอุบัติเหตุจะสามารถเบิกค่านำส่งจากพรบได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ส่วนประเด็นที่มีการสงสัยกันว่าอาสากู้ภัยกับเจ้าหน้าที่แตกต่างกันยังไง
อาสาไม่มีเงินเดือนแต่เจ้าหน้าที่มูลนิธิจะมีเงินเดือนขึ้นอยู่กับอายุงานค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องรอทางฝั่งกู้ภัยออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
ชนวนเหตุที่ทำให้มีการทะเลาะวิวาสแย่งคนเจ็บกันเป็นประจำเนี่ย
เป็นเพราะว่าเรื่องรายได้หรือเปล่า
แต่ตั้งมูลนิธิเองเนี่ยเราถามศูนย์เอลวันเขาบอกทำไม่ได้นะคะ
เพราะว่าคนจะตั้งมูลนิธิต้องผ่านการอบรมมาด้วย